ในช่วงฤดูร้อนในแต่ละปีนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
หนีความร้อนไปรับอากาศที่เย็นสบายที่เกาะฮอกไกโดของญี่ปุ่น
เสน่ห์ของฮอกไกโดในหน้าร้อนก็มีความสวยงาม
ต่างจากฮอกไกโดในหน้าหนาวนะครับที่จะปกคลุมไปด้วยหิมะ
และก็ที่เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมาก
ที่จะบานอยู่เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น
ใจกลางฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น
กำลังบานสะพรั่งสวยงามท่ามกลางหุบเขา
เป็นสีสันของฮอกไกโดในช่วงฤดูร้อนค่ะ
สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์ของฮอกไกโดนะคะ
ซึ่งมีความพิเศษนะคะในหนึ่งปีนั้น
แต่ด้วยสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมา
เหตุผลหนึ่งที่ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวก็คือ
ฟาร์มนี้เปิดให้เข้าชมฟรีค่ะ
แถมมีร้านขายสินค้าที่ระลึกครบครัน

หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
เจ้าของสวนจะตัดเพื่อนำไปแปรรูปเป็นหมอน
ไอศครีมเครื่องสำอางหลากหลายชนิด
ชมทุ่งดอกไม้แล้วลองมาดูหมีสีน้ำตาล
ที่นี่เป็นฟาร์มหมีที่นักท่องเที่ยวนิยมมาแวะชมความน่ารัก
จากท่ายกมือขออาหารที่เห็นนี้ก็การันตีความน่ารักได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ

ที่นี่จะมีสะพานเดินลัดเลาะไปชมบ่อได้อย่างใกล้ชิด
ควันพวยพุ่งระอุขึ้นมาจากบ่อน้ำผู้ร้อน
ดูสวยงามแปลกตาดีค่ะ
ด้านหน้าอาคารเป็นตึกทรงยุโรปมีสวนกุหลาบสวย
ด้านในก็จะมีเส้นทางให้เดินชมความเป็นมาของโรงงาน

มีพนักงานกำลังผลิตคุกกี้ให้เห็นกันสด

การท่องเที่ยวแบบนี้ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ถึงกับมีคู่มือเป็นภาษาไทยโดยเฉพาะเลยค่ะ
อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน คน
ขยายตัวจากปีก่อนร้อยละหนึ่งร้อย
และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้น
ขณะที่ราคาแพ็คเก็ตทัวร์ยังถือว่าสูงกว่าการไปเที่ยวโตเกียว
แต่หากได้มาก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะ อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน